สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาอธิบุญญาโชคค่ะช่วงนี้ยังคงมีฝนตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ
แต่คุณผู้ชมคะโดยรวมแล้วฝนในประเทศไทยจะลดลงประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์
แต่คงต้องระมัดระวังเรื่องภัยธรรมชาติกันด้วยนะคะปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในช่วงนี้นะคะ
ยังคงเป็นร่องมรสุมค่ะที่ตอนนี้เคลื่อนขึ้นไปบริเวณทางเมียนมาตอนบนนะคะ
แต่ว่าปัจจัยสำคัญคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่อยู่บริเวณภาคใต้ของประเทศไทยยังคงมีกำลังแรง
จึงส่งผลทำให้ทั้งประเทศไทยนั้นมีฝนตกมากอยู่แม้ว่าบางพื้นที่จะลดลงก็ตามนะคะ
ส่วนพายุทกสุรีนั้นนะคะจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนในวันพรุ่งนี้
ซึ่งพายุลูกนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องของกลุ่มฝนจะยังคงตกกระจายทั่วประเทศไทยนะคะโดยมากแล้วจะตกบริเวณพื้นที่ราบลุ่ม
พื้นที่ลาดใกล้เสี่ยงเชิงเขานะคะรวมไปถึงพื้นที่ที่ตกซ้ำซากนั่นเองค่ะ
ส่วนค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ
ส่วนเรื่องของลักษณะของฝนที่ตกในวันนี้นะคะจะตกหนักบางแห่งโดยมากอยู่ที่ทางภาคใต้ของประเทศไทย
ระมัดระวังเรื่องของการเดินเรือด้วยอุณหภูมิค่าเฉลี่ยของความร้อนอยู่ที่
วันนี้นะคะฝนตกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ยังคงอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะคะ
จะออกไปไหนก็อย่าลืมพกร่มแล้วก็ดูแลร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอค่ะ